ครับตาย เบื้องต้นสอง
เขาบางคนก็ไม่กล้าบางคนก็กลัว

ใช่ใช่
แนวอยู่

อาจารย์ อาจารย์หวังแกจะ
ไปไหนนะ อืม

จำมันใจต่างจากตอนนี้
และเวลาวันนี้

จำมันใจต่างในกล้อง
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ